ความพ่ายแพ้ของอำนาจในครั้งนี้มีหลายประเด็นให้ต้องพูดถึงนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของอายุเรื่องของสภาพจิตใจก่อนที่จะขึ้นชก
มีหลายอย่างที่ต้องพูดถึงเลยทีเดียว
ก็ติดขอบสนามนะครับโดยคุณเอกชุมพรสุรวัฒน์จารุมณี
ก็จะเก็บบรรยากาศมาฝากกันติดตามจากรายงานครับ

ซึ่งต้องบอกว่าเป็นไฟล์ที่ช็อกแฟนมวยชาวไทยทั้งประเทศครับ

ซ้ายโดนฝาครับเพราะช่วงช่วงจังหวะวิ่งเข้าไปบวกกันพอดี
แต่มารู้จริงก็ตัวเองนั่งแล้วครับนั่งแล้วก็ได้ยินเสียงนับนะครับ
แต่มันมืดอยู่มันยังมืดอยู่อะแต่ก็พยายามพยายามไม่ลุกเร็วอะเพราะ
แต่รู้แล้วว่าว่าโดนแล้วล่ะเพราะมันมันวูบไปเลยวูบปุ๊บมันก็ ได้ยินในกรรม
ได้ยินเสียงว่านับวันนับทูอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังยังไม่ลุกนะครับ
รอให้มันให้ให้ตามมองเห็นก่อนไง เขาถึงลุกมาประมาณหกหกหรือเจ็ดนี่แหละ
ผมว่าน่าจะหมดแล้วครับ น่าจะน่าจะยุติแค่นี้ครับ
แล้วก็ เอ่อมันอาจจะมีอาจจะไปกลับไปต่อยมวยไทยอีกก็ก็เป็นไปได้ครับ แขวนนวมแน่นอน
ก็ยังต้องรอรอดูอีกทีนะครับ ไม่แน่ครับ
สุดท้ายนะครับแฟนมวยชาวไทยต้องจับตาดูว่าอำนาจจะสู้ต่อ

หรือต่อยมวยไทยสร้างสีสันสัก สองสาม ไฟต์แล้วแขวนนวม

รายงานจากสาธารณรัฐประชาชนจีนครับ